เหตุทะเลาะวิวาสนะคะที่อำภาวาสมุทรสงครามกันหน่อยค่ะ
คุณลุงวัยหกสิบห้าปีดื่มสุราจนเมานะคะ
หลังจากนั้นครึ้มอกครึ้มใจเปิดเพลงอยู่ที่บ้านของตัวเองนี่แหละ
เสียงดังเลยหลังจากนั้นเพื่อนบ้านไม่พอใจนะคะ
เดินมาบอกว่าปิดเพลงหน่อยได้ไหมเสียงมันดัง
ครั้งแรกปิด เพื่อนบ้านเดินกลับปุ๊บเปิดใหม่ อ้าว
เพื่อนบ้านเดินกลับมาอีกนะคะจนเกิดทะเลาะวิวาดกัน
คุณลุงวัยหกสิบห้าปีซึ่งเป็นเจ้าของบ้านที่เปิดเพลงเสียงดัง
คว้าไม้ขึ้นมาตีเพื่อนบ้านจนตายคาที่เลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
สี่โมงเย็นค่ะตำรวจภูทรอำภาวาสมุทรสงคราม
รับแจ้งเหตุมีผู้ถูกทำร้ายร่างกายและถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
ภายในบ้านหลังหนึ่งที่อำเภออำภาวา เจ้าหน้าที่ไปถึงไปพบศพนะคะ
ของนายอุดมธนิกะกุลหรือว่าตีอายุห้าสิบปี
นอนเสียชีวิตอยู่หน้าบ้านเลยค่ะนอกจากนี้นะคะ
แถวบ้านพบนายสมยศเอี้ยวพันธ์อายุหกสิบห้าปี
นั่งรอมอบตัวกับตำรวจนอกจากนี้ในพื้นที่เนี่ยไปพบท่อนไม้
กว้างประมาณสามนิ้วยาวเมตรครึ่งหักเป็นสองท่อนแล้วนะคะ
อยู่ใกล้ใกล้กับจุดเกิดเหตุไม้นี่แหละเป็นไม้ท่อนที่นายสมยศ
ใช้ทำร้ายนายอุดมผู้เสียชีวิตจนหักและเป็นเหตุให้เสียชีวิต
จากคำให้การของผู้ก่อเหตุเล่าว่า ตัวเองเนี่ยดื่มสุรา
จากบ้านของนายประยูนนายประยูนนี่เป็นน้องชายเนี่ยนะคะ
จากนั้นพอดื่มเสร็จแล้วกลับมานั่งเปิดเพลงฟังที่บ้านของตัวเอง
ซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุช่วงประมาณบ่ายสามค่ะ
อุดมซึ่งเป็นเพื่อนบ้านซึ่งก็คือผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
เดินทางมาหามาหาที่บ้านเลยและบอกให้ปิดเพลงหน่อย
เพราะเพลงมันเสียงดังมากรบกวนนายสมยศปิดเพลง
แต่เมื่อนายอุดมเพื่อนบ้านเดินกลับปุ๊บนายสมยศเปิดเพลงดังอีกครั้ง
ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงนี่คือเครื่องเสียงนะ
ลำโพงตัวเดียวแต่บางทีมันก็ดังนะคะยิ่งเป็นพื้นที่ต่างจังหวัดแบบนี้
เสียงมันกล้องนะคะได้ยินทั้งทุ่งเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นสี่โมงเย็นหนึ่งชั่วโมงผ่านไป
อุดมผู้เสียชีวิตเดินกลับมาหาอีกเป็นรอบที่สอง
ทีนี้เดินขึ้นไปบนบ้านเลยหลายคนสงสัยว่าเอาทำไมเดินขึ้นไปบนบ้านได้นะคะ
เป็นลักษณะของเป็นชานยื่นออกไปเนี่ยนะคะ
ใครก็เดินขึ้นมาได้เนี่ยนะคะเดินขึ้นไปบนบ้าน
ทีนี้ไม่ได้มามือเปล่านะคะเอาไม้มาด้วยค่ะ
เอาไม้มาตีศีรษะของนายสมยศสองครั้งจนนายสมยศวิ่งหนีลงมาจากบ้าน
แล้วก็เรียกให้น้องชายเข้ามาช่วยแต่นายอุดมผู้เสียชีวิตก็วิ่งตามไป
ตีนายสมยศจังหวะที่นายสมยศเดินไปที่โรงเก็บของ
ไปเจอไม้ท่อนหนึ่งไม้ที่ใช้ในการก่อเหตุเนี่ย
เห็นว่าน่าจะเอามาต่อสู้ได้ก็เลยเอามาตีนายอุดมบ้าง
จนกระทั่งนายอุดมล้มลงและตีซ้ำไปที่ศีรษะอีกจนนอนแน่นิ่ง
แต่ตัวเองยืนยันว่าไม่ทราบว่าเพื่อนบ้านที่เข้ามาขอร้องให้ปิดเพลง
ชื่อว่านายอุดมเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วก็เลยนั่งเฝ้าอยู่ที่ตรงนั้น
สรุปสุดท้ายแล้วมีชาวบ้านไปแจ้งนะคะแล้วก็เข้ามาตรวจสอบ
คนที่ตัวเองตีเสียชีวิตคาที่นะคะ
ในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
ซึ่งผู้ต้องหาก็รับสารภาพ
และได้นำตัวฝากขังที่เรือนจำกลางสมุทรสงครามเรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างเพื่อนบ้านนะคะ
ใส่ใจกันไม่เปิดเพลงดัง
ถ้าเขามาเตือนเราก็รับฟังแล้วก็ปิดซะ
ก็เปิดเบาหน่อยน่าจะได้นะคะ